สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
นะคะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ค่ะตอนกลางวันเนี่ยแดดแรงแดดจ้าใช่
ทำให้ละอองน้ำลอยขึ้นไปก่อตัวเป็นเมฆฝน
พอตกเย็นฝนก็เทลงมาค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าในระยะนี้
ประเทศไทยยังคงพบฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ค่ะ

มีฝนตกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
พื้นที่รุ่มริมทางน้ำไหลผ่านระวังอันตรายจากฝนตกสะสม
น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ

ซึ่งแดดเช้าเนี่ยแดดดีในช่วงเช้า
เย็นถึงค่ำมีฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนน้อยกว่าฝั่งอันดามันเช่นเคยค่ะ
มีฝนมากถึงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลนะคะตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาเนี่ยคลื่นสูงสองเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
ฝนเนี่ยเน้นตกในช่วงบ่ายถึงข้าวเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชม
ครึ่งวันเช้าร้อนเอาเรื่องสภาพอากาศอยู่ที่ สามสิบห้า องศาค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกังหันลมนะคะ
เป็นฟาร์มกังหันลมที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดนะคะ
ในภูมิภาคเอเชียกลางค่ะตั้งอยู่ที่ประเทศคาซักสถานนะคะ
นี่ค่ะคือกังหันลมที่เขาบอกว่ามีพลังงานสะอาดที่สามารถจ่ายไฟ
ให้กว่า หนึ่ง ล้านหลังคาเรือนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ